สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าฤดูฝนในปีนี้จะไปสิ้นสุดกลางเดือนหน้า
แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือปริมาณน้ำที่กักเก็บอยู่ในเขื่อนที่เราพบว่า
ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยถึงร้อยละสิบสี่ค่ะ
ทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคกลางนะคะ
ต้องประสบกับภัยแรงกลางฤดูฝนซึ่งทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
และภาคตะวันออกต่างต้องการน้ำเข้ามาเติมในเขื่อนนะคะ
เพราะฉะนั้นในระยะนี้ที่ฝนยังตกอยู่
พี่น้องเกษตรกรอย่าลืมรองน้ำเอาไว้ใช้เตรียมสำหรับหน้าแรงกันด้วย
คุณผู้ชมคะไปดูภาพของทานน้ำแข็งในประเทศไอซ์แลนด์นะคะ

คือทาน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะคะ
แต่ทานน้ำแข็งแบบนี้อาจจะละลายหายไปใน ห้า ปีข้างหน้าค่ะ
ถ้าเกิดมนุษย์ยังไม่สามารถแก้ปัญหาโลกร้อนได้
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ